ขันเกมแรกนะครับเจอกับสาวดีอาราเบียวันที่หนึ่งกันยายน
ล่าสุดการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายในกาต้านะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อก่อนที่นักเตะไทยจะเดินทางเข้าไปที่ซาอุดิอาระเบียครับ
เป็นภาพสุดท้ายที่แฟนชาวไทยยังจดจำได้ไม่ลืม
หลังทีมชาติไทยเป็นฝ่ายบุกไปพ่ายศูนย์ประตูต่อสาม
เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ไทยไปไม่ถึงฝันในฟุตบอลโลก สองพัน
ปีถัดมาทีมไทยจะกลับไปเยือนบนแผ่นดินซาอุดีอาราเบียอีกครั้ง
ซึ่งแน่นอนว่าการเดินทางไปครั้งนี้
ส่วนหนึ่งเพื่อลบฝันร้ายและอีกส่วนหนึ่งเพื่อเป้าหมายสำคัญ
หนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ในทีมชุดนั้นอย่างสินทวีชัยหาทัยรัตนกุลเปิดเผยว่า
บรรยากาศในวันนั้นทีมไทยเป็นรองในเรื่องสภาพอากาศที่หนาวเย็น
รวมถึงผู้เล่นของซาอุดีอาราเบียมีการเล่นตุกติกบ่อยครั้ง
แต่ในครั้งนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทุกรูปแบบทั้งตัวผู้เล่นและสภาพอากาศ
เป็นเกมเยือนแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวพอดี
แล้วก็ทีมเขาค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วก็เราสามารถครึ่งแรกเราสามารถสู้กับเขาได้
ต่อกรกับเขาได้แล้วก็มาโดนช่วงครึ่งหลัง
ด้วยแรงปะทะความแข็งแกร่งของเขาอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนของทีมเราเองเนี่ย เป็นทีมที่เป็นทีมเวิร์คแล้วก็

ซึ่งเราเล่นกันด้วยระบบกันอยู่แล้ว
แล้วก็ชุดนี้ น้องเขาเล่นด้วยกันมานานครับ
อุ้มธีราทรบุญมาทันอีกหนึ่งแข้งที่ต้องพบกับฝันร้าย
หลังต้องโดนใบแดงในช่วงท้ายเกม
ดังนั้นการฝึกซ้อมของอุ้มจึงไม่ใช่เพียงการเก็บชัยชนะเพื่อชาติ
แต่ยังหมายถึงการเปลี่ยนภาพที่ไม่น่าจดจำในอดีต
ให้กลายเป็นภาพแห่งความยินดีแทนที่
ขณะที่เฮดโค้ชของทีมอย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
แม้จะไม่ได้มีส่วนกับฝันร้ายในวันนั้น
แต่ย้อนกลับไปสมัยเยาวชน สิบเจ็ด ปี
นี่คือการไปต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตของโค้ชซิโก้
โดยเป็นการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชีย
และการตีรังกาดีใจครั้งแรกในต่างแดนของเฮดโค้ชชาวไทย
ก็เกิดขึ้นที่ประเทศซาวดีอาราเบียแห่งนี้
สำหรับการแข่งขันในรายการนี้โค้ชซิโก้ไม่สามารถพาทีมไทยเข้าสู่รอบต่อไปได้
นี่จึงถือเป็นการหวนกลับคืนสู่ความสำเร็จของทีมไทยอีกครั้ง
ตอนนั้นก็เด็กเนี่ยก็คงไม่ได้มีความกลัวกันมากหรอกนะครับ
ก็เล่นเล่นเหมือนกับเขาเรียกว่าเล่นสนุกเล่นมันสู้เต็มที่อ่า
แมทนั้นเนี่ยพี่โก้ยิงสองลูกนั่นก็เป็นที่จุดเริ่มต้นของ จอมตีลังกา ก็ก็ก็สองก็คือเราไม่รู้ว่า รู้สึกยังไงก็คือแบบ
ไม่มีกองเชียร์นะ ทำอะไรไม่ถูกก็เลยตีรังกา
นั่นคือจุดเริ่มต้นตั้งแต่ เป็นซิโก้มานะครับ
หนึ่ง กันยายนถึงเวลาแห่งการสร้างตำนานบทใหม่บนแผ่นดินซาอุดิอาระเบียของทัพช้างศึกไทย
แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนจะต้องจดจำ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน